คุณผู้ชมคะก็ไม่แน่ใจนะเทวดาฟ้าดินท่านจะเห็นหรือยัง
แต่ที่แน่กล้องวงจรปิดเห็นหมดแล้วค่ะพฤติกรรมเมื่อสักครู่
คนร้ายเป็นชายใช้ปืนบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงเงิน
ธนาคารธนชาติสาขาเมืองระยองนะคะ
กล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมได้หมดเลยเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วงกลมสีแดงเข้ามาแล้วสักพักหนึ่งใช้ปืนที่ถือมา
ยิงขึ้นไปบนเพดานเพื่อเปิดทางแล้วปีนเข้ามาข้ามเคาน์เตอร์
กวาดเงินในลิ้นชักอันนี้กล้องมุมแรก
เดี๋ยวมุมที่สองเห็นพฤติกรรมตอนที่เขากวาดเงินได้หมดเลยนะคะ
ได้เงินสดไปนี่นี่อีกมุมหนึ่งนะได้เงินสดไปแปดหมื่นบาทค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลเลยนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
หลังจากที่กวาดไปแล้ว แปดหมื่น ออกไปหน้าธนาคารธนชาติ
เสร็จปุ๊บโอ้โหไม่กระจอกนะคุณครับผม
ไปขึ้นรถไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จ้า
รถมอเตอร์ไซค์ที่ไหนรถเก๋งหลบ หนีไปแบบนั้นนะคะเฮ้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสาม ของเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจสพเมือง
ระยองก็ลงพื้นที่นำกำลังไปกว่าสามสิบนาย
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพิ่มเติม
คือพอไปตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็ส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยไปดูไปขยายซิว่าเอ๊ะรถยนต์ที่ใช้หลบหนีเนี่ย
ป้ายทะเบียนอะไรปรากฏว่ามองไม่เห็นไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
พี่น้องชาวระยองถ้าท่านเห็นแจ้งเหมาะแสตำรวจนะคะ
แล้วดูลักษณะของคนร้ายรูปประพันธ์สันธารเป็นผู้ชาย
สูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
กางเกงขายาวสีขาวมีแถบสีเขียวกางเกงขายาวสีเขียวมีแถบสีขาวนะคะ
รองเท้าผ้าใบสีเทาหมวกสีขาวสวมแว่นตามแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตรวจสอบเบื้องต้นไปพบหัวกระสุนปืนขนาดจุดสาม
หนึ่งหัวตกอยู่เพราะว่าใช้ปืนยิงไปหนึ่งนัด
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ค่ะ
ฟังเสียงผู้การจังหวัดระยองหน่อยค่ะ
เป็นไปโดยร้อนรนครับ
วิ่งเข้าไปแล้วก็กระโจนขึ้นเคาน์เตอร์
แล้วก็เปิดลิ้นชักเอาเงินของพนักงาน ที่กำลังทำการอยู่
แล้วก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ออก

นี่คือเสียงของพลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์นะคะ
เป็นผู้การจังหวัดระยองท่านบอกว่าตอนนี้ให้ตำรวจชุดสืบสวน
กระจายกำลังลงพื้นที่และติดตามไล่ล่าตัวคนร้าย
พร้อมกับเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีหาเบาะแสเพิ่มเติมนะคะ
หรือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองค่ะดูข่าวเราอยู่
ก็สามารถให้เบาะแสกับตำรวจได้นะคะ
โทรไปที่ได้หมายเลขสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ